บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

เช้านี้พบกับเชอรี่และใบตอง
วันนี้เรามาเป็นแบบหวานกันบ้าง
ใช่เหรอคุณจะสไตล์หวานเหรอ?
โอ้ยแต่แล้วเพื่อนดิฉันเองค่ะคุณผู้ชม

ไปตามดูความแซ่บแล้วก็ไลฟ์สไตล์แปลกของใบตองกันได้นะคะ
เอาล่ะมาที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกกันก่อนวันนี้
ดิฉันอารมณ์ขึ้นมากอ่านปุ๊บขึ้นเลย

อีฟันเหยิน ฮะอีประสาทนี่เขาใช้คำอย่างนี้เลยนะ
คือต้องขอโทษทีคุณผู้ชมคือพูดตามที่เขาเขียนนี้เลยจริง
แล้วมีติดไปบอกว่าอะไรให้ไปพบแพทย์
นี่เป็นโพสต์ของคุณดังพันกรไม่รู้ขึ้นอะไรเบอร์นั้นจริง

ขึ้นแต่อันนี้มาเต็มจริงบอกเลยฉันกับแกคนละเบอร์
ไม่ต้องมาตามไม่อยากให้ตามไม่ต้องมาตามนะคะไม่แคร์ด้วย
คือประเด็นคือคุณดังเนี่ยไม่รู้ด่าใคร
แต่เท่าที่อ่านแล้วนะคุณผู้ชมเขาบอกว่า
โพสต์จัดหนักระบายสื่อถึงแฟนคลับคนหนึ่ง
ถ้อยคำเจ็บจี๊ดอ่านแล้วมันสะพรึงจริง
อ่านแล้วอยากตามไปพบแพทย์นะเพราะว่าอ่านอูแรงทีเดียวเลยล่ะ
อะล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาเคลียร์นะบอกว่าสาเหตุของเรื่องนี้
ที่เขาได้โพสต์ดุเดือดถึงพฤติกรรมของใครคนหนึ่ง
อย่างที่บอกไประบุชัดเลยนะคะว่าไม่ได้ต้องการให้บุคคลที่เจ้าตัวเอ่ยถึงเนี่ย
มาเป็นแฟนคลับเพราะว่าแกไม่เป็นแฟนคลับฉันก็ไม่เดือดร้อน
ฉันก็ไม่ซีจ้าเออฉันไม่ซีอันนี้คุณดังว่าอย่างนั้นนะคะ
ล่าสุดคุณแดมคังกรเข้ามาร่วมงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตร่างทรงคนเขียนเพลง
เจ้าตัวก็เลยได้เคลียร์ประเด็นร้อนดังกล่าวนะฮะ
โดยยอมรับว่าเออโพสต์ข้อความตำหนิแฟนคลับจริง
เนื่องจากว่ามันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่คุณดังไม่พอใจ
ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัว

มันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบข้างของเขาอีกด้วย

มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่มันมันเกิน limit อะครับ
กับของของแฟนคลับท่านหนึ่ง

ไม่ว่าจะเป็นทีมงานคนรอบข้างแล้วก็
แล้วก็ครอบครัวของนางด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ

นางเป็นคนไม่ได้เป็นคนไม่ไม่ค่อยอารมณ์เสียอยู่แล้วนะครับ
มันก็คงต้องแรงในดีกรีประมาณหนึ่ง
นางก็พยายามนางเป็นคนกลาง

นางรักแฟนคลับนางทุกคนเท่ากันอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนมีเรื่องกันอะไรอย่างนี้
คือบางที มันจะก็

แฟนคลับธรรมดาเขาไม่ควรจะทำ

ว่าผู้จัดการเราแบบหรือว่าด่าผู้จัดการเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ

บางทีพอมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นจริงเราก็ ไม่ไหว
เราก็เลยต้องต้องแสดงตัวออกมาแล้วแหละว่าเออ
เราเราเราเรารู้เรื่องทั้งหมดนะว่าคุณทำอะไรลงไป
ถ้าเกิดเขาชมอยู่ก็บอกว่าเราไม่ได้โกรธอะไร
ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับเรื่องดีที่ผ่านมา

อยู่ในจุดหนึ่งของแฟนคลับเนาะ
เวลารักใครชอบใครก็ต้องให้ความเป็นส่วนตัวของเขาด้วย

ว่ารักมานานเป็นแฟนคลับมานาน
จะไปติจะไปว่าอะไรเขาแบบนั้นก็ไม่ใช่

ว่าปกติคุณดังไม่ใช่คนอารมณ์ขึ้นแบบนี้

อยู่ในที่สว่างมาโพสต์ด่าแบบนี้ไม่โอเค
จากนี้ค่ะก็ได้เคลียร์อีกหนึ่งประเด็นด้วย

คือเลี้ยงต้อยอะว่างั้นไม่ใช่ต้อยเลี้ยงนะสายเปย์

งานนี้ขนมดังก็ตอบแบบขำว่าไม่
ซีเรียสกับข่าวนี้พร้อมย้ำชัดด้วย
ว่าไม่ใช่สายเปย์ค่ะหากจะเปย์ให้ใครนะ

เปย์ไหมครับ ขำข ไม่ได้

จ่าย คงไม่ อันนี้ จ่าย ใช้ความรวยอะไรอย่างเงี้ย

เราเป็นคนไม่เปย์เนอะ

ก็ เอาเป็นว่าหาคู่ให้ได้ก่อนไหมอะ ครับผม

แล้วก็เป็นคนไม่เปย์ฮะ
แต่ว่าใครสนใจติดต่อได้ครับ

คือไม่คิดว่าพี่ดังจะมาเบอร์นี้เบอร์ที่แบบ

ถ้าคนอื่นจะมาเปย์ยินดี

ก็ว่ากันไปนะคนละเบอร์นะฮะ
กระดูกมันคนละเบอร์นะจ๊ะ